เรื่องของอุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
มาดูเหตุการณ์นี้ที่นครราชศรีมาฮะ

เตอร์ไซค์ขับมาชนกันกลางแยก

มีคนลอยกระเด็นไปไกลมากนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะกลางแยกพอดีเห็นมอเตอร์ไซค์มาไหมเห็นรถกระบะสีขาวมาไหมฮะนี่ฮะ
แล้วดูคนที่กระเด็นลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วไปกระแทกพื้นตรงนั้นนะครับ
ส่วนอีกคนเนี่ยก็เหมือนลอยไปกับพร้อมรถกระบะ นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับสักสี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะฮะ
บริเวณสี่แยกไฟแดงดอนหวาย ขาออกนครราชสีมาอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับ
คุณผู้ชมคนที่กระเด็นแล้วก็ลอยขึ้นไปสูงแล้วก็ไปกระแทกพื้นเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตนะ
บาดเจ็บสาหัสครับ แต่ อีกคนเนี่ยที่ชนแล้วไปกระแทกกับรถกระบะสีขาวเนี่ย หรอโอ้โห ลอยสูงมากอะ
แล้วก็ไปติดรถกระบะแบบนี้เสียชีวิต
เนี่ยตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะ
สภาพพังเสียหายส่วนนี้ครับผู้เสียชีวิตครับก็คือนายอานนท์ลวงชัยอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ส่วนคนเจ็บก็คือแฟนสาวของเขาฮะนางสาวพนัชกรสอนสะครูอายุ สามสิบ ปี
แฟนสาวซึ่งเป็นคนที่ร่างกระเด็นไปไกลนะครับ
ส่วนนายอานนท์เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำคนเจ็บก็คือนางสาวพนัชกรส่งโรงพยาบาลโนนสูงนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนรถกระบะคู่กรณีนะฮะอีซูซุ ออนิวสีขาวทะเบียนผอพึ่งลอลิงหกสองศูนย์หนึ่งนครราชสีมานะฮะ
ด้านข้างตัวรถก็พังเสียหายคนขับรถกระบะไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ยืนรอให้การกับตำรวจเบื้องต้นตำรวจก็ต้องสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดีนี้ต่อไป
แต่วงจรปิดก็เห็นได้ชัดนะฮะแต่ไม่เห็นเรื่องของสัญญาณไฟ
ตรงนี้เห็นไหมฮะส่องไปไม่ถึงสัญญาณไฟนะครับ ใช่ค่ะ